เจ้าของร้านทองและชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรียังคงประทับใจทุกครั้งนะคะ
เมื่อได้มองไปที่พระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และนึกถึงเมื่อครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมประสบกนิกร
เมื่อครั้งที่เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เมื่อ หกสิบสอง ปีก่อนค่ะ
นายวิรัตจารุภูลผลอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เจ้าของร้านทองนิยมศิลป์ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
พาชมพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปช่วยเหลือประสบกรณิกรชาวตลาดบ้านโป่ง
หลังเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งใหญ่เมื่อวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพัน
ถูกจัดวางเรียงรายภายในตู้กระจกหน้าร้านจำนวนหลายภาพค่ะ
นายวิรัติเปิดเผยเรื่องราวความประทับใจในครั้งนั้นว่า
ขณะนั้นอายุเพียงเก้าขวบนะคะเกิดเพลิงไหม้ตลาดบ้านโป่ง
ชาวบ้านแทบสิ้นเนื้อประดาตัว
หลังจากนั้นวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาถ
เพื่อช่วยเหลือประสบกรณิกรที่ได้รับความเดือดร้อน
ชาวบ้านทราบข่าวต่างทยอยเดินทางไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น
ในครั้งนั้นนายวิรัตได้รับเงินพระราชทานเป็นทุนการศึกษาคนละ หนึ่งร้อยแปดบาทเก้าสิบห้าสตางค์
หลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตรู้สึกเศร้าใจเหมือนสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต
โดยทุกบ้านจะมีพระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินช่วยเหลือประสบกรณิกร
ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจชาวตลาดบ้านโป่งมากว่า หกสิบสอง ปี
และนับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประสบกนิกรครั้งแรกในราชการอีกด้วยค่ะ